คุณผู้ชมครับช่วงที่ผ่านมาภาครัฐเอกชนมีการออกนโยบาย
พร้อมในการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
และเราเองก็เตรียมพร้อมตัวเองเช่นเดียวกัน
เพื่อให้ชีวิตหลังเกษียณนั้นมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรง
แต่ว่าเราต้องวางแผนอย่างเหมาะสมตั้งแต่เริ่มต้นทำงานณตอนนี้
แต่ว่าจะทำอย่างไรครับถึงจะมีความสุขในช่วงของชีวิตหลังเกษียณครับ
วันนี้เรามีคำแนะนำดีมาฝากนะครับจากคุณสุนิดาพริบไหวครับ
วันนี้มีคำแนะนำมาฝากเราคุยกันผ่านทางสกายนะครับ

ถ้าพูดถึงเรื่องของความสุขเมื่อเรามีอายุมากขึ้นความสุขคืออะไรครับคุณสุนิดาครับ
ถ้ามีอายุมากขึ้นนะคะคิดว่าความสุขของทุกๆคนก็คือต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง
ต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายแล้วก็ใจด้วยนะคะ
ต้องมีสังคมที่ดีก็คือหมายความว่าเวลาเราอายุมากไปแล้วนะ
เราอยู่ในสังคมสูงวัยเราก็อาจจะอยากมีเพื่อนที่เรารักนะคะมีสังคมก็คือมีลูกหลานพร้อมหน้าพร้อมตากัน
แต่ที่สำคัญมากที่สุดเลยนะคะใน
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยเราจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อเราเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเงิน
เรามีความพร้อมพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่วัยเกษียณนะคะอย่างมีคุณค่านะคะ ครับครับ
แล้วถ้าเกิดว่าก่อนที่เราจะไปถึงวัยนั้นก่อนวัยเกษียณอย่างเช่นตอนนี้แหละวัยทำงานหลายคนก็อยู่ในวัยนี้ ถูก
เราควรจะรับมือเตรียมพร้อมอย่างไรก่อนจะมีความสุขในวัยนั้นครับ
งั้นในเรื่องของการรับมือนะคะในเรื่องของการเกษียณนี่คือวันนี้ยินดีมากเลยนะคะที่จะได้มาแนะนำนะคะ
อย่างแรกก่อนเลยนะคะ วันนี้เราต้องรู้ก่อนว่าเราอายุเท่าไหร่ อันนี้เรื่องนี้ไม่ยากนะคะ
เรื่องที่สองค่ะเราจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่คะอันนี้คือเรื่องที่ต้องคิด
บางท่านอาจจะเกษียณที่อายุ ห้าสิบห้า บางท่านต้องการเกษียณที่อายุ หกสอืม
หรือบางท่านบอกว่าไม่เอาจะทำงานไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นอาจจะไม่ได้หยุดพักเลยก็ได้
งั้นอันนี้คือเรื่องหนึ่งนะคะว่าเราจะเกษียณที่อายุเท่าไหร่ เรื่องที่สองก็คือเราจะต้องเตรียมเงินค่ะงั้น
มีเงินเท่าไหร่ล่ะคะถึงเราจะพอใช้ในยามเกษียณต้องไปคิดค่ะอันนี้คิดมาจากไหน
ก็มาจากการที่ว่าเราต้องรู้ว่าก่อนที่เราจะเกษียณเราใช้เงินเท่าไหร่
หลังเกษียณเราก็คงไม่ได้ใช้เงินแตกต่างกันมากนักถูกไหมคะเพราะว่าเรา มีชีวิตเหมือนเดิมครับ
เรายังกินข้าวที่ร้านเดิมนะคะเรายังไปช้อปปิ้งที่เดิม
ดังนั้นเราก็คงใช้เงินไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนัก ก็อาจจะมีบางรายการที่ลดลงไปบ้าง ครับ
ดังนั้นเราต้องรู้แล้วว่าเราจะเกษียณอายุที่อายุเท่าไหร่
เราต้องรู้แล้วว่าเราอยากจะใช้เงินเดือนละเท่าไหร่หลังเกษียณ
ดังนั้นเราก็ต้องดูอีกว่าแล้วอายุไขของเราจะไปถึงเท่าไหร่
เราก็คำนวณกลับมาค่ะว่าอย่างเช่นถ้าเราคาดการณ์อายุขัยเราจนถึง แปด
ดังนั้นแสดงว่าเราเกษียณ หกสิบ เรามีเวลา ยี่สิบ ปี
เราต้องการมีเงินใช้เดือนละสัก ห้าหมื่น บาทอะไร
เราก็คำนวณไปว่า ยี่สิบ ปีข้างหน้านะคะเราจำเป็นจะต้องใช้เงินสักเท่าไหร่
งั้นวันนี้ค่ะตอนที่เรายังอยู่ในวัยทำงาน
เราก็ต้องเตรียมตัวหาเงินก้อนนั้นค่ะ
ดังนั้นต้องทำยังไงบ้างก็ต้องออมก็ต้องลงทุน
และถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะอยู่ในวัยเกษียณแล้ว
บอกว่าตอนนี้ฉันเกษียณแล้วฉันควรทำอย่างไร

ก็ต้องดูว่านะคะทุกท่านมีเงินเก็บเงินออมมากน้อยขนาดไหน
ถ้าอยากจะมีเงินเพิ่มขึ้นในวัยเกษียณก็อาจจะต้องลงทุนบ้าง
แต่ว่าไม่ต้องไปลงทุนที่มีความเสี่ยงมากนักนะคะ
ตอนนี้ต้องทำอะไรนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะนะมีให้เงินเก็บนะ

เราก็อาจจะต้องลดภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายบางอย่างลง

เพราะว่าในวัยเกษียณอาจจะเป็นจะต้องใช้เงินในเรื่องของสุขภาพมากยิ่งขึ้น
นะคะอย่างหนึ่งที่ทำได้ก็แนะนำให้ทำประกันค่ะประกันสุขภาพครับ
แต่เวลาทำอยากให้ทำก่อนที่จะเกษียณนะคะ
ทำตั้งแต่ในวัยที่ยังสุขภาพแข็งแรงอยู่

อย่างกรุงเทพประกันชีวิตเราก็มีนะคะแบบประกันที่นะคะเป็นเรื่องของสุขภาพ
ซึ่งสามารถทำต่อเนื่องได้ไปจนถึงอายุ แปดสิบ เลยทีเดียวค่ะ

แสดงว่าคำตอบของความสุขชีวิตหลังเกษียณคือ
ตอนทำงานต้องเก็บเงินและต้องเริ่มทำประกันสุขภาพเอาไว้อย่างนี้ถูกต้องไหมครับ

ถ้าเกิดว่ามีในเรื่องของเงินทองที่เราได้เก็บไว้บ้างนะคะ

ทำประกันชีวิตแบบบำนาญบ้างก็ยังก็ยิ่งดีนะคะ
เพราะว่าเราจะได้มีเงินใช้ยามเกษียณอย่างต่อเนื่อง
เพราะชื่อว่าประกันชีวิตแบบบำนาญนั่นแปลว่า
เขาก็จะจ่ายเป็นเงินบำนาญให้เราต่อเนื่องไปนะคะ
อย่างเช่นกรุงเทพประกันชีวิตเราก็จะจ่ายต่อเนื่องจนถึงอายุ แปดสิบห้า

ต้องวางแผนวันนี้แล้วจะมีความสุขในวันข้างหน้าแน่นอน

ยินดีค่ะคุณทัศนัยสวัสดีค่ะ

คุณผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนมองข้ามไม่ได้

ภัยถามหามีความเสี่ยงอย่างแน่นอนนะครับ